เหตุการณ์คลั่งยาอีกเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะอันเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีคนได้รับบาดเจ็บแล้ว
แต่ตรงนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าช่วยพาตัวไปหน่อยเถอะค่ะ
กลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นที่กาลสินค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะคะติดยาแล้วก็คุ้มคลั่งเที่ยวอารวาสบ้านพี่สาวตัวเองแล้วก็บ้านเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะนะคะคือเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าเป็นแบบนี้ทุกทีเลยนะคะเวลาที่นายสมิงเด็ดชื่อ
สมิงเด็ดนะคะอายุสามสิบเก้าปีเวลาที่เขาหลอนยาเสพติดก็อารวาสแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านบ้านนาโกหมู่สี่ตำบลนาโกกุฉินารายที่กาฬสินธุ์เขาบอกโอ้โห
เอือมระอามากกับพฤติกรรมนี้นะคะ
คลั่งยาแล้วก็มักจะไปป่วนบ้านคนอื่น
บ้านพี่สาวของตัวเองก็ไป
อย่างคลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นตอนกลางคืนที่บ้านของนางเรืองศรีโพนยง
พี่สาวอายุห้าสิบปีของนายสมิงเด็ดนะคะ
ตอนแรกก็ตะโกนโหกเวกอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยรั้วเหล็กดัดที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ
ก็พังเข้ามาแล้วก็เข้ามาในตัวบ้านค่ะ
ไม่ขึ้น กูให้ขึ้น แล้วกูได้สักก้อน เมียเข้ากูกินข้าวอยู่บ่ ฮะ กินข้าวกับเอสคือเดี๋ยว
เย็นบ่เย็นบ่เย็นบ่เย็นบ่
เอามาเอาดู มึงไม่พอจัง เนี่ยค่ะคือ
คุ้มคลั่งขนาดพังประตูบ้านขึ้นมาแบบนี้เนี่ย
ก็รู้สึกได้ถึงความไม่ปลอดภัยเลยนะคะคุณผู้ชม

และนี่คือบ้านพี่เขาเองบ้านพี่สาวเขาเลยนะคะ
คุณเรืองศรีเนี่ยบอกว่าน้องชายเนี่ยคลุ้มคลั่งแบบนี้
เคยส่งไปบำบัดหลายครั้งบำบัดเสร็จกลับมาก็เป็นอีกเสพยาอีกนะคะ
แล้วเวลาหลอนก็เป็นอย่างนี้ค่ะจะโวยวายจะมาขอเงินขอข้าวกิน
เวลาไม่ให้ก็ทำลายทรัพย์สินเป็นประจำนะคะไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างประตูบ้าน
ถูกทำลายถูกพังหมดค่ะแล้วเธอบอกว่าเธอเนี่ยก็อยู่กับลูกสาวสองคน
ก็กลัวกลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยอยากจะให้หน่วยงานช่วยพาน้องไปบำบัดหน่อยค่ะ
แล้วมันก็เขย่าเขย่ารั้วเขย่ารั้วแล้วพี่พี่สาวนี่ก็วิ่งวิ่งไปหาอาหารนะ
ทันใจเขาเขาก็เขย่าลูกสาวก็ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปวีดีโอไว้
บอกลูกสาวก็พูดด้วยบอกว่าเงินก็แม่ก็ให้ไปแล้วทำไมยังมารบกวนอยู่
ก็จะเอาเงินด้วยเราก็ไม่มีเงินแจ้งตำรวจตำรวจก็บอกว่า สงบแล้วเหตุการณ์สงบแล้ว
ก็ไม่จับเพราะว่ายามวิการด้วยตำรวจเขาก็อยู่ไม่ครบ
แต่ก่อนมาอารวาสมันจะมีอยู่สี่ห้าคลิปที่ถ่ายไว้
จะมาอารวาสทุกทุกระยะที่เขาต้องการเงินหมดความสามารถแล้วค่ะ
ก็เลยจะพึ่งพาพึ่งพาเจ้าหน้าที่ตำรวจขอให้ดูแลด้วยค่ะ
เพราะว่าคล้ายว่าเขาจะอารวาสทุกที่นะคะ
ที่ที่ที่ไม่ให้เขาที่ทำให้เขาผิดใจ
นี่คือความเดือดร้อนของคนใกล้ตัวนะคะนี่พี่สาวเลย
แล้วก็มีพฤติกรรมที่น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งที่ร้านนี้เขาบอกคือ
ร้านขายของชำร้านนี้อยู่ใกล้กับบ้านนายสมิงเด็ด
ก็บอกว่านายสมิงเดชเนี่ยเคยเอาขวดแก้วปลาเข้ามาในร้าน
คือมาซื้อของเขาแล้วไม่มีตังค์จ่ายก็ขอเซ็นไว้
เขาก็ไม่ให้เซ็นนะคะพอพอไม่ได้เซ็นก็
แล้วก็หนีไปเนี่ยคือสิ่งที่คนในชุมชนเขาเจอ
นะคะไปถามผู้อำกับสพกุชินาราย

ศจิกายนได้ควบคุมตัวนายสมิงเด็ดมาตรวจสารเสพติด

ก็แจ้งข้อกล่าวหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าให้ผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติม

เพื่อให้รับโทษทางกฎหมายต่อไปค่ะ

ไม่รู้ว่าจะหาทางออกได้ยังไงนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ